มีอุบัติเหตุรถตู้พยาบาลที่กำลังนำผู้ป่วยจากปราจีนบุรีไปส่งที่อุบลรัชธานีพุ่งชนรถบรรทุกสิบล้อ
ทำให้มีผู้เสียชีวิตหนึ่งศพบาดเจ็บอีกห้าคน
สาเหตุนั้นก็มาจากรถบรรทุกสิบล้อที่ขับอยู่ด้านหน้าเบรกกระทันหัน
ติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
กู้ภัยใช้อุปกรณ์ตัดทางงัดรถตู้ฉุกเฉินของโรงพยาบาลอภัยภูเบศรจังหวัดปราจีนบุรี
เพื่อช่วยเหลือผู้บาดเจ็บที่ติดอยู่ภายใน
หลังพุ่งชนรถบรรทุกสิบล้อบนถนนขุขันโคกตาล
ในพื้นที่บ้านนิคมตำบลหนองฉลองอำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษ
ภายในรถตู้พบผู้เสียชีวิตหนึ่งศพคือนายคมเพชรอำนัทอายุ ยี่สิบห้า ปี
และมีผู้บาดเจ็บติดอยู่ภายในรถอีกห้าคนจึงรีบช่วยเหลือนำส่งโรงพยาบาล
ซึ่งในจำนวนนี้มีผู้ป่วยและพยาบาลอยู่ด้วย
ห่างออกไปเล็กน้อยพบรถบรรทุกสิบล้อจอดอยู่ข้างทาง
ตำรวจสอบสวนคนขับรถตู้ที่ได้รับบาดเจ็บทราบว่า
ก่อนเกิดเหตุขับรถตู้รับผู้ป่วยมาจากจังหวัดปราจีนบุรี
เพื่อไปส่งที่โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์จังหวัดอุบลราชธานี
แต่เมื่อมาถึงจุดเกิดเหตุรถสิบล้อคู่กรณีที่ขับอยู่ด้านหน้า
ได้กลับรถกระทันหันทำให้เบรกไม่ทันจึงพุ่งชนอย่างจัง
ส่วนที่จังหวัดสุรินทร์เกิดอุบัติเหตุรถเก๋งชนรถจักรยานยนต์
หน้าปั๊มน้ำมันบางจากในพื้นที่ตำบลโพนครกอำเภอท่าตูม
ทำให้คนขับรถจักรยานยนต์อายุ เจ็ดสิบสอง ปี กระเด็นตกน้ำในทุ่งนาข้างทางเสียชีวิต
ใกล้กันพบรถเก๋งอยู่ในสภาพด้านหน้าพังเสียหาย ส่วนหญิงคนขับได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย
ตำรวจสอบสวนคนขับรถเก๋งทราบว่ากำลังเดินทางไปจังหวัดยะโสธร
แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุจู่ผู้เสียชีวิตก็ขี่รถจักรยานยนต์ตัดหน้า
เพื่อที่จะเข้าปั๊มน้ำมันทำให้เบรกไม่ทันจึงพุ่งชนจนเสียชีวิต
อีกรายเกิดอุบัติเหตุรถตู้นักท่องเที่ยวชนท้ายรถกระบะในช่องทางด่วนบริเวณจุดกลับรถ
หลักกิโลเมตรที่ สี่สิบแปด ถนนบางนาตราด ตำบลบางปะกง อำเภอบางปะกง จังหวัดฉะเชิงเทรา
และยังมีรถจักรยานยนต์ถูกเฉี่ยวชนด้วยอีกหนึ่งคัน ซึ่งที่เกิดเหตุพบรถตู้สีขาวพลิกตะแคงชนแบรีเออร์และต่อหม้อ
ด้านหน้าพังยับเยินภายในรถตู้พบนายสังวรจันเจริญอายุห้าสิบหกปี
คนขับรถตู้เสียชีวิตติดภายในเจ้าหน้าที่ต้องใช้อุปกรณ์ตัดทางนำร่างออกมา
และมีผู้บาดเจ็บเป็นนักท่องเที่ยวชาวเกาหลีอีกแปดคน
ส่วนรถกระบะคู่กรณีเสียหลักชนแบรีเออร์เกาะกลางถนน ท้ายรถมีร่องรอยถูกชนและมีผู้บาดเจ็บ สาม คน
ใกล้กันพบคนขับขี่รถจักรยานยนต์ได้รับบาดเจ็บขาซ้ายหัก
กู้ภัยจึงรีบนำส่งโรงพยาบาลตำรวจสอบสวนทราบว่า
ขณะที่รถกระบะและรถจักรยานยนต์กำลังรอเลี้ยวตรงจุดกลับรถ
จู่มีรถตู้นักท่องเที่ยวขับมาเลนขวาด้วยความเร็ว
พุ่งชนท้ายรถกระบะเต็มแรงก่อนที่จะเสียหลักไปชนรถจักรยานยนต์
ติดกับแบรีเออร์จนทำให้มีผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บจำนวนมาก
ด้าคลิกเข้าไปในลานจอดรถของวิทยาลัยเทคนิคกาลสิน
ขโมยรถขับขี่ออกไปอย่างหน้าตาเฉย
ซึ่งเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา
ผู้เสียหายเป็นนักศึกษาแผนกช่างยนต์ วิทยาลัยเทคนิคกาฬสินธุ์
เบื้องต้นได้แจ้งความไว้ที่สพเมืองกรสิน
เพื่อติดตามจับกลุ่มคนร้ายมาดำเนินคดี
หรือหากผู้ใดพบบุคคลต้องสงสัย
สามารถแจ้งเบาะแสได้ที่หมายเลข หนึ่งเก้าหนึ่ง ได้ทันที